อยากให้ตำรวจมาช่วยตรวจตราตรงนี้หน่อยค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงกันอย่างอุกอาจกลางเมืองกำแพงเพชรนะคะ
ช่วงดึกดื่นตีสามค่ะ

ช่วยตา
อ่ะอ่ะ
เออมามา

เนี่ยคุณผู้ชมดูนาฬิกาที่กล้องวงจรปิดตี สามสี่สิบเก้านาทีคือเจ้าของบ้านเขาบอกว่า เขาก็นอนหลับอยู่มันมันกลางดึกอะกำลังหลับสนิทเลยเสียงดังแบบนี้ค่ะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งเสียงดังแล้วก็เสียงปืนด้วยก็ต้องตื่นมาดูกล้องวงจรปิด ครับ
แล้วสิ่งที่เห็นก็คือเนี่ยค่ะวัยรุ่นน่าจะมีมอเตอร์ไซค์สักสามคันนะคะ
ขี่มาจอดแล้วก็โตเถียงกันแล้วก็ขี่รถไล่ยิงกันนะคะ
ขับวนไปวนมาประมาณสามรอบประมาณสิบนาที
เสียงปืนก็ดังขึ้นเป็นระยะระยะถ้านับดูเนี่ย
ประมาณสิบห้านัดนะคะก็ไม่รู้มาจากฝ่ายไหนมั่งก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าที่แน่ใครที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็กลัวโดนลูกหลงล่ะค่ะ
บ้านเขาอยู่ริมถนนเส้นตัดใหม่แยกอนุบาลกำแพงเพชรศาลเจ้าพ่อกวนอู
ที่ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ก็อยากจะให้ผู้เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
ทีมข่าววันนี้ลงพื้นที่ไปกับตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองกำแพงเพชรค่ะ
โอ้โหตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยไปเจอกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สองปลอก
ตกอยู่ตรงฟุตบาทค่ะห่างกันประมาณร้อยเมตร
แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยนะคะ ถามคุณสมพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิด ครับ
ก็บอกว่าประมาณตีสามห้าสิบของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมกำลังนอนหลับ
ก็เนี่ยค่ะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วนไปวนมาแล้วก็ได้ยินเสียงปืน
ครอบครัวตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยกลัวว่าจะโดนลูกหลง
อยากจะให้ตำรวจเร่งหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วขอสายตรวจ
แวะเวียนมาดูความเรียบร้อยถนนเส้นนี้ด้วยได้ไหมเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
รวมตัวกันอยู่บ่อยๆเลยค่ะ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
วิ่งมาฝั่งนู้นนะสามคัน แล้วก็มาคุยกันเสียงเอะอะโวยวายนะครับ
เราก็ตื่นขึ้นมาดูกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ได้เห็นมีการทะเลาะวิวาทกัน
แล้วก็คุยกันเสียงดังแล้วก็ยิงกันนะครับยิงกันฝั่งนู้นขับยิงกันไปฝั่งนู้นนะครับ
แล้วก็วนขับมายิงกันอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ วนไปวนมาหลายรอบ แล้วก็ยิงกันหลายนัดนะครับ
ก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ประชาชนเนี่ย
พวกเรานะครับก็ หวาดกลัวนะครับหวาดกลัวระแวง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาวุธปืนหรืออาวุธต่างๆเนี่ยผมว่าหาซื้อกันง่ายนะครับ
ทางด้านสารวัตรป้องกันปราบรามสพเมืองกำแพงเพชรนะคะ
บอกว่าอันนี้อุกอาจเลยค่ะยิงกันกลางเมือง
จะให้ชุดสืบตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางจับกลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะ
ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ก็มุ่งเน้นให้เข้มงวด
เรื่องของการปราบปรามอาวุธปืนด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกนะคะ
นี่ก็ได้ยินเสียงปืนแบบนี้ไม่สบายใจเลยนะคะฮะ
ก็ฝากแวะเวียนไปช่วยดูให้ชาวบ้านด้วยนะคะ